วันวาเลนไทยขออนุญาตนิดหนึ่งให้จังหวะหน่อยค่ะ

อยากจะมาบอกรักคนไทยทั้งประเทศ
ว่าเช้าวันนี้เช้าแห่งความรัก
อยากจะมากระซิบบอกรักข้างหู

ก็รวมมาให้นะฮะแล้วแต่ว่าใครจะรับรักบ้าง
แล้วกันนะ เอาอย่างนี้ ใช่ค่ะ

อยากให้กล้องตัดมาที่หน้าก๊อฟมากเลย

อยากให้กล้องกลับตัดกลับมาที่หน้าก๊อฟมากก๊อฟดีใจมาก
ที่ได้รับความรักจากพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ

ก็จะมีท่าประจำกายของเขา
บอกรักคนไทยตลอดเลยนะคะ

นี่ท่าประจำของท่านเลยนะคะ

ใช่ค่ะรวบรวมให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้
นี่นี่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
คือทุกครั้งที่ปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชน

วันวาเลนไทยปีนี้ก็เช่นเดียวกัน

จะไม่ได้ออกมาบอกรักด้วยตัวเอง
แต่ส่งผ่านความรักมา

คุณธนกรวังบุญคงชนะ

นายกบอกว่ารักคนไทยทุกคน
และสิ่งที่หวังให้เกิดขึ้นมากที่สุด

การแสดงความรักความสามัคคี
ของคนไทยทั้งชาตินะคะ

นายกรัฐมนตรีก็เลยขอให้คู่รัก
เลือกใช้วิธีแสดงความรักแบบ
เว้นระยะห่างทางสังคม

บอกรักผ่านวีดีโอคอลหรือผ่านสื่อออนไลน์

คุณหมอเขาเคยแนะนำก่อนหน้านี้เนอะ
ถ้าจะนัดเจอคนรักก็เอทีเคกันก่อนดีไหม
ตรวจโควิดก่อนดีไหม

ค่ะอันนี้เป็นการจดทะเบียนสมรส
ทีนี้มันมีผลโพลน่าสนใจออกมา

อยากมอบดอกกุหลาบให้ดาราคนไหนมาก

อยู่ดีก็เป็นข่าวนะ เออนะคะแต่ว่ายังครองใจ
สาวมากที่สุดเลยนะคะคุณเวียสุกลวัฒน์นะคะ
ที่คนไทยอยากมอบดอกกุหลาบให้มากที่สุดอันดับสองใครอะ
ใครฮะ แทนแทนแทนแท ณเดชน์คุกิมิยะอันดับสามคุณโป๊ปธนวัฒน์
อันดับสี่คุณเจมส์จิรายุอันดับห้าคุณแซมยุรนัน

พระเอกรุ่นใหญ่สะกดคำว่าแก่ไม่เป็นหน้าแกใส่กิ๊กมาก
ตัวจริงอะเนาะหน้าใส ดูแลตัวเองดีมากเลยนะคะ
ยังติดโผล่ครองใจสาวเล็กสาวใหญ่โอ้โห
ฝ่ายชายไปแล้วฝ่ายผู้หญิงบ้าง

หนึ่งนี่คือซุปตาตัวแม่ยืนหนึ่งจริงนะคะ
แม่ก็คือแม่
อายุทำอะไรเธอไม่ได้จริง นะคะเลขสี่แล้วยังสวยมากอยู่เลยอะ
คุณอ้ำพัชราภาอันดับสองทายซิว่าใคร

คุณเบลล่า อ่าถูกต้องคุณเบลล่ารานียายาอุรัสยานะครับ
คุณใบเฟิร์นพินชนกแล้วก็คุณใหม่ดาวิกานะคะ
เป็นดารานางเอกตัวท็อปทั้งนั้นแหละ

ไม่มีจัดอันดับผู้ประกาศที่แบบคนอยากให้ดอกไม้เหรอ?

ธนบัตรเหรอเป็นเงินเหรอ?
นี่จะบอกว่าดอกไม้แบงค์ร้อยไม่มีให้

โอ้ยน่ารักค่ะ
ผมเหรอแค่พร้อมเพลย์มาก็ยอมพร้อมใจแล้วล่ะ
โอ้โห พร้อมใจไม่ว่าพร้อมกายด้วยสิ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อมุกของพวกเรานะ

บอกว่าปีนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คนบอกว่า
ดอกไม้ไม่ต้องหรอกอย่างอื่นก็ได้
ประชาชนไม่ได้ไม่ได้อยากได้ดอกไม้กันแล้วนะฮะ